เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยจัดการจราจรให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยด้วย
เพื่อให้การมีแอลกอฮอล์ให้แจกจ่ายกัน

หลวงอัศวินทะสาท
ที่นี่หลังมือ

สวัสดีครับ
มีสิทธิ์ในการใช้ถนน
ร่วมกันครับพี่น้อง ขอให้

มาชุมนุม ใน

สอง คือมาบอกให้
สภาเปิดสภา

วันนี้ จะ

ถ้ามีการ

หาคนอื่นใด ดัง
นั้นขอให้ทุกท่าน
ชุมนุมโดยสงบ ไม่

ติวิธี ดูแล

ให้ตลอดรอดฝั่ง